เราไปดูเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ในการที่จะฝึกซ้อมรบกันบ้างนะครับ
ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจในการฝึกของสามชาติ
ก็คืออเมริกาเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยนั่นเองนะครับ
โดยไปดูวินาทีในการฝึกกันเรามีภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก กิจกรรมของกองกำลังผสม
ชื่อว่าปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพไทย
กองทัพสหรัฐอเมริกาและกองทัพสาธารณรัฐเกาหลี
ใช้กำลังพลทั้งในการฝึกทั้งสิ้น สามพัน นายนะครับ
โดยมีเรือรบและก็อากาศยานจากฝ่ายไทย

ได้นำเรือรบและก็ยานรบสะเทินน้ำสะเทินบก
ซึ่งปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกนั้น
มีเป้าหมายเพื่อยึดพื้นที่บริเวณหัวหาดของฝ่ายตรงข้าม

เริ่มจากการประดมยิงหัวหาดด้วยปืนใหญ่เรือ
โดยมีอากาศยานทำการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพื่อริดรอนอำนาจจากการยิงต่อต้านของข้าศึก
หลังจากนั้นกำลังรบยกพลขึ้นบก

แล้วก็ดำเนินกลยุทธ์ลุกเข้าไปในพื้นที่ต่อไป
พร้อมทั้งสถาปนาหัวหาดให้มีความปลอดภัยต่อกำลังรบ
โอ้โหอันนี้เห็นทั้งยุทธโปรกรณ์เห็นทั้งกำลังพล

ก็เพื่อสร้างความมั่นใจว่ากองทัพไทยมีความพร้อมรบในทุกมิติ
รวมทั้งเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างมิตรประเทศอีกด้วยนะครับ
ซึ่งการฝึกคอปบาโกแต่ละครั้ง
นอกจากการฝึกเรื่องของยุทธโปรกรณ์
เรื่องของศักยภาพและความสามารถขีดความสามารถของกองทัพแล้ว
ยังเป็นการผสมผสานเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมด้วยนะคุณ
เรื่องของสารสัมพันธ์อันดีทางสังคมด้วย
เพราะว่าทหารจากทั้งสามประเทศ
จะลงพื้นที่คลุกคลีกับชุมชนด้วย
ไม่ใช่ฝึกแต่การรบอย่างเดียวจะทำประโยชน์ให้กับสังคม